ที่จังหวัดชนบุรีครับนักท่องเที่ยวกำลังสนุกกับเทศกาลสงกราน
ทุกคนหยุดเลยแล้วดูเหตุการณ์นี้เพราะว่ามีลุงขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ
ชักมีดมาทำท่าจะแทงนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เห็นว่าทะเลาะกันเรื่องของเงินฮะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับค่ะ

คนละแปดสิบแล้วได้คนสี่สิบก็ใช้นะ
เดี๋ยวเป็นเรื่องเลยเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์กับเขาก่อนอย่าอย่าทำอย่างนี้ไม่ดีไม่เอา
จับใจความเบื้องต้นน่าจะทะเลาะกันเรื่องค่าโดยสารนะครับ
คุณลุงคนนี้เสื้อกั๊กสีส้มหมายเลขสิบสอง
วิ่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ในพื้นที่พัทยาชลบุรีครับ
บอกว่าอ้าวก็ผมรับเขามาจะไปส่งที่หมายเนี่ย
คนละ แปดสิบ สองคนก็ต้อง หนึ่งร้อยหกสิบ

ยูบอกว่าสองคนแปดสิบ เอ๊ะตกลงแล้วมันยังไง

มีการชักมีดออกมาเนี่ยกลัวว่าจะมีคนบาดเจ็บนะฮะ
ก็เลยถ่ายคลิปเป็นหลักฐานแล้วก็แจ้งตำรวจครับ
คุณลุงที่ขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างชกต่อยกับสองนักท่องเที่ยวชาวฮ่องกงครับ
คุยกันเรื่องของเงินค่าโดยสารไม่ลงตัว
นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยทั้งต่างชาติเองก็ตกใจครับ
เขากำลังเล่นน้ำสงกรานกันอยู่ซอยหกทับหนึ่ง
พัทยาสายสองอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
เมื่อวานนี้ครับวันสงกรานต์คนกำลังสนุกเลยครับ
คู่กรณีไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เทศกิจ
ที่เขามาประจำจุดอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยว
แล้วบอกว่าถูกวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยชักมีดขึ้นมาไล่แทง
ส่วนคุณลุงวินมอเตอร์ไซค์เองก็พยายามจะขี่มอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องออกไปนะครับ
ชาวบ้านก็ช่วยกันล้อมแล้วบอกว่าพี่อย่าเพิ่งคุยก่อนให้รู้เรื่องยังไง
แล้วก็ต้องพาไปคุยกับตำรวจด้วยเพราะว่าฝั่งนักท่องเที่ยวเองเขาจะไม่ยอมนะฮะ
เขาก็จะเอาผิดด้วย จากการสอบถาม
สอบถามข้อเท็จจริงจากนักท่องเที่ยวคู่กรณีก่อน
เขาบอกว่าตกลงค่าโดยสาร สองคนซ้อนวินคุณลุงคนนี้ แปดสิบ บาท
ให้ไปส่งที่ซอยบาเบียซอยหกทับหนึ่งพัทยาจะไปเล่นสงกรานต์
พอไปถึงจุดหมายปลายทางเสร็จปั๊บ
ทำไมคุณลุงเสื้อกั๊กสีส้มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
จู่บอกว่าเรียกเก็บเงินคนละแปดสิบ

แล้วคุณลุงก็ชักมีดออกมาจะมาไล่แทงพวกเขา
อันนี้คือฝั่งนักท่องเที่ยวบอกนะครับ
แต่พอไปคุยกับทางคุณลุงวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยทราบ
ชื่อลุงวรพลอายุเจ็ดสิบแล้ว ลุงเขาบอกว่า อ๋อมีมีดอยู่ในกระเป๋า
เสื้อกั๊กจริงๆนี่ฮะเก็บไว้ตรงกระเป๋านี้ด้านซ้ายครับก็หยิบ
มาให้ดูแล้วลุงเขาบอกว่า ผมเนี่ยตกลงค่าโดยสารกับสองคนนั้น
เอาไว้ว่าคนละ แปดสิบ สองคนก็ต้อง หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ผมก็วิ่งพาเขาสองคนไป
ส่งพอไปส่งเสร็จปั๊บระยะทางประมาณกิโลหนึ่งนะนักข่าว พอถึง
จุดนั้นเสร็จปุ๊บอ้าวเขายื่นเงินมาให้ผมแค่แปดสิบบาทผมก็เลยขอ
ทวงเงินอีก แปดสิบ ยู ยูสองคนน่ะคนละ แปดสิบ มันต้อง หนึ่งร้อยหกสิบ นี่ไอได้มาแค่ แปดสิบ
เฉยๆลูกค้าไม่ยอมก็เลยทะเลาะกันผมโมโหลุงบอกผมเลย
ต่อยเข้าไปหนึ่งครั้ง พอลุงต่อยเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยฝั่งนู้นเขา
มากันสองคนใช่ไหมครับคนหนึ่งมาล็อกแขนให้เพื่อนอีกคนชกให้
เพื่อนอีกคนชกเอาคืนจังหวะนั้นลุงก็เลยชักมีดพกซึ่งอยู่
ในกระเป๋าเอาออกมาเพื่อจะขู่ลุงบอกว่าไม่ได้แทงอย่างที่ถูก

ตอนจบคือต่างคนต่างขอโทษกันครับจบด้วยดีฮะ ตำรวจเป็น ค่ะ
คนกลางมาพูดคุยไกล่เกลี่ยเจรจาก็สรุปกันว่าต่างฝ่ายต่าง
ขอโทษแล้วก็คืนเงินค่าโดยสารแปดสิบบาทให้กับนักท่องเที่ยว
คนนั้นตามที่เขาเรียกร้องน่าจะเกิดจากการสื่อสารเข้าใจ
ผิดนะฮะตัวเลขแปดสิบบาทเนี่ยลุงเองก็มองว่าคือคนละแปดสิบแต่
ฝั่งนู้นอาจจะเข้าใจว่าอ๋อ๘๐นี่คือ๒คนก็เลยมีข้อถกเถียงกัน
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ชุนละมุนแต่ตอนนี้เคลียร์กันได้แล้ว